สุราชก็มีสถานที่ดีมีสิ่งที่น่าสนอกสนใจ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปกันหน่อยใครที่ชอบทานปลา

เขามีเมนูเด็ดนะครับกับร้านนี้ชื่อเมนูก็สุดยอดแล้ว
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ว่าร้านนี้หน้าตาเป็นยังไงไปดูกันฮะ
เส้นกระบี่สุราชนะครับตำบลปลายริก อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใครที่ชอบแซลมอนแล้วก็ต้องที่นี่เลยครับ

มันยิ่งกว่านั้น มันแซ่บซีดซาดจนต้องใช้ชื่อว่าปลาแซลมอนหลงเมือง
มันทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่ง

อีพริ้งคนเริงเมือง
อันนี้แซลมอนหลงเมือง หลงเมืองไม่ได้เริงเมือง

คือเป็นการนำเอาปลาแซลมอนสดเนื้อหวานฉ่ำเนี่ยนะฮะ

คลุกเคล้ากับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทย
ไอ้น้ำจิ้มของเขาเห็นเขียวไหม
ไม่ได้มีแต่พริกอย่างเดียวเขาใส่วาซาบิลงไปด้วย
คุณลองนึกภาพนะทั้งพริกทั้งวาซาบิ
ใช่ความเผ็ดแซ่บครบรสบวกกับความฉุนกึกที่มัน
คือวาซาบิมันจะเข้ากับตัวปลาแซลมอนอยู่แล้ว
ที่ผมบอกว่ามันฉุนคือมันฉุนขึ้นจมูก

คุณภูวกรนะครับบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูใหม่ที่ทางร้าน
แล้วเป็นไงเฮ้ยอร่อยเข้าท่า
เลยลองมาทำขายให้กับลูกค้าดู ก็ติดอกติดใจกันเป็นแถวนะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาส่งต่อความอร่อยกันแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ไปที่สุราธานีลองไปทานกันดูได้นะครับ
ร้านนี้เปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงห้าทุ่มเลยทีเดียวนะครับ
แล้วถ้าอยากลองไปกันดูกลัวไปไม่ถูกโทรไปสอบถามได้นะเรื่องของเส้นทาง

และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า
ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เออมีเบอร์ไว้ด้วยนะจดไว้นะคุณผู้ชมเผื่อว่าใครไปเที่ยวสุราษฎร์อ้าว